วันนี้มีกลุ่มคนเสื้อแดงแล้วก็แฟนคลับของเพื่อไทยเขาไปรวมตัวกัน
เพื่อต้องการที่จะกดดันเรียกร้องให้พักเพื่อไทย
ทบทวนการร่วมจัดตั้งรัฐบาลกับพรรคก้าวไกล
บรรยากาศตอนนี้วินาทีนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ
ก่อติดบรรยากาศล่าสุดพร้อมกันกับคุณบอมอภิวัตร
รายงานสดจากที่ทำการพรรคเพื่อไทยเชิญครับ
บรรยากาศที่ที่ทำการพักเพื่อไทยวันนี้
กลุ่มคนเสื้อแดงและแฟนคลับพักเพื่อไทย
รวมตัวกันมายื่นหนังสือพักเพื่อไทยเพื่อเรียกร้อง
ให้พิจารณาและทบทวนการตัดสินใจที่จะร่วมรัฐบาล
กับพรรคก้าวไกลอีกครั้งหลังจากที่เห็นว่าพรรคเพื่อไทย
ได้รับการโจมตีจากหลายด้านนะครับ
พร้อมบอกว่าวันนี้ไม่ได้เป็นการมากดดัน
แต่เป็นการมาแสดงออกถึงความคิดเห็นของคนที่เลือกเพื่อไทย
และการตัดสินใจในอนาคตจะเป็นอย่างไร
ก็พร้อมที่จะสนับสนุนและให้กำลังใจพรรคเพื่อไทยต่อไปครับ
ซึ่งเป็นที่ทำการของพักเพื่อไทย
กลุ่มคนเสื้อแดงและแฟนคลับพักเพื่อไทย
ได้มีการนัดหมายรวมกลุ่มจัดกิจกรรมส่งกำลังใจ
และเรียกร้องให้พักเพื่อไทยถอนตัวออกจากการร่วมรัฐบาล
กับพรรคก้าวไกลหลังจากเกิดความไม่สบายใจ
ต่อกรณีที่พักเพื่อไทยเข้าร่วมในการจัดตั้งรัฐบาล
โดยวันนี้นะครับมีการสวมเสื้อสีแดงและถือป้าย
ข้อความแสดงออกเชิงสัญลักษณ์
แล้วก็มีข้อเสนอทั้งหมดห้าข้อด้วยการประกอบด้วย
ให้พักเพื่อไทยสนับสนุนการเมืองที่ชนะอันดับหนึ่ง

สนับสนุนแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคการเมืองที่ได้อันดับหนึ่ง
ให้พักเพื่อไทยโหวตสนับสนุนการแก้ไขรัฐธรรมนูล

หลังจากโหวตตั้ง หลังจากโหวตตั้งรัฐบาลเสร็จแล้ว
พักเพื่อไทยออกมาเป็นฝ่ายค้าน
ไม่ร่วมกับรัฐบาลชุดนี้
หากพักอันดับหนึ่งจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้
พักเพื่อไทยจะใช้สิทธิ์พักอันดับสองในการจัดตั้งรัฐบาล

หลังจากที่สำนักข่าวหลายสำนัก

ไปเขียนว่าพวกตนเนี่ยมากดดันให้พรรคเพื่อไทยถอนตัวจากการร่วมรัฐบาล

ประเด็นหลักวันนี้คือการมายื่นหนังสือ
แล้วก็ขอให้กำลังใจพักเพื่อไทยในการที่มีคนมาดูถูก
แล้วก็ใส่ร้ายกลุ่มคนเสื้อแดงและถูกฝั่งตรงข้ามโจมตี
ตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งจนหลังเลือกตั้งเสร็จก็ยังมีกระแสโจมตีอยู่
แล้วก็มองว่าคนนอกอย่างคุณชูวิทย์กระมวลวิสิต

ที่ออกมาแสดงความคิดเห็นพยายามที่จะให้พักเพื่อไทย
ผูกติดกับพักก้าวไกลทั้งได้เป็นรัฐบาลหรือว่าเป็นฝ่ายค้าน
ตนเองเนี่ยมองว่ามันไม่ถูกต้องนะครับ
เพราะว่าทุกพักต่างมีอุดมการในการเมืองที่แตกต่างกัน
และการทำงานก็นำเสนอนโยบายที่จะทำไว้ให้เพื่อกับประชาชน
รวมทั้งตนเลือกพักเพื่อไทยมา
ไม่ได้อยากจะให้มาเป็นพรรคที่รองรับอารมณ์ของใครครับ

วันนี้ผมมาเนี่ยหลักเลยผมให้กำลังใจพรรคการเมือง
ซึ่งที่พวกผมทำการสนับสนุน
แต่ผมถูกเอาไปตีข่าวบิดเบือนว่าผมมากดดันพรรค
อันนี้ต้องต้องยอมรับนะฮะว่าวันนี้ทุกอย่างกลายเป็นว่าฝ่ายผมจะขับเคลื่อนอะไรไม่ได้เลย
พอพวกผมจะขับเคลื่อนพวกผมกลายเป็นคนร้ายในสังคมนี้
ผมก็จะไม่ยอมอีกต่อไปเหมือนกัน
ทำไมทีพี่ชูวิทย์ คุณปิยบุตรออกมาพูดทางการเมืองมาบังคับพรรคนู้นพรรคนี้ผมถามว่าพี่ชูวิทย์เป็นใครฮะ
ทำไมไม่ไปถามพี่ชูวิทย์บ้างฮะ
พี่ชูวิทย์ออกมาว่าพรรคเพื่อไทยไม่ควรได้เก้าอี้ประธาน
แต่มาตั้งคำถามว่าพวกผมที่เป็นประชาชนนะฮะ
กรรมการยุทธศาสตร์และทิศทางทางการเมือง
และนางสาวตรีชดาศรีธาดารองโฆษกภักดิ์เพื่อไทย
เป็นตัวแทนรับหนังสือจากแฟนคลับพักเพื่อไทย
พร้อมกับบอกว่าพักเพื่อไทยเป็นสถาบันทางการเมือง
ที่มีปรัชญาและยึดมั่นประชาชนเป็นหัวใจหลัก
การรับหนังสือและรับการนำใจจะนำเรียนตามขั้นตอนต่อไปนะครับ
และขอบคุณที่เปิดพื้นที่ให้แสดงความคิดเห็นอย่างอิสระ
ทุกกำลังใจทุกความเห็นพักเพื่อไทยจะนำไปพูดคุย
และใช้ดุลยพินิษฐ์ในการดำเนินการต่อไป
ว่าพักเพื่อไทยไม่ได้กลัวทัวร์ลง
เพราะว่าการยื่นข้อเสนอและข้อเรียกร้องคนละเรื่องกับการจัดตั้งรัฐบาล
พร้อมยืนยันว่าเงื่อนไขและจุดยืนพรรคเพื่อไทยยังคงเหมือนเดิมครับ
ผมมารับหนังสือนี้แล้ว มารับเอากำลังใจ
เอาความห่วงใยเรียบร้อย ก็จะได้นำเรียนไปตามขั้นตอน
ของพรรคเพื่อไทยทุกกำลังใจที่จะร่วมกับพรรคก้าวไกลในก
จัดตั้งรัฐบาลหรือไม่ครับอภิวัฒน์ สุยานางข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากพรรคเพื่อไทยครับ ครับคุณบอมอภิวัฒน์ครับนั่นคือบรรยากาศล่าสุดนะครับก็เป็นการยืนยันชัดชัดเจนนะว่าวันนี้กลุ่มคนเสื้อแดงและแฟนคลับเนี่ยมารวมตัวกันเพื่อเรียกร้องให้
เพื่อไทยทบทวนการร่วมจัดตั้งรัฐบาลกับก้าวไกลไม่ได้มากดดัน แล้วก็มีป้ายข้อความให้ครับ พรรคใหญ่กว่าคนประชาชนใหญ่กว่าพรรคถอยเพื่อคนที่รัก พรรค ไม่ได้แปลว่าแพ้
นี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดเดี๋ยวมีติดตามเพิ่มเติมในข่าวช่วงอื่นด้วยครับ
ดูเดือดนะคะช่วงนี้ค่ะ ช่วงนี้ก็ขอบคุณอาจารย์